ล่าสุดคุณลิเดียได้โพสต์ผ่านโซเชียลอย่างอินสตาแกรมนะคะ
เดตว่าตอนนี้ค่ะเธอออกจากห้องไอซียูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับสามีแล้วนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะลิเดียได้ออกมาโพสต์ข่าวดีว่าตอนนี้เนี่ยออกจากห้องไอซียูแล้ว
หลังจากที่ต้องแยกกับสามีมาอาทิตย์กว่ากำลังใจดีขึ้นเยอะ
ไม่มีอะไรบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเป็นหวัด
แต่วันรุ่งขึ้นไวรัสเข้าไปในปอดแล้ว
จึงต้องย้ายเข้าไอซียูแล้วก็เริ่มทานยาทันที
แต่ผลข้างเคียงจากยาเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่เยอะนะคะ

แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีไข้ไปอีกสามวัน
เลยไม่ได้กินยาจากนั้นไข้กลับมาใหม่แล้วก็ท้องเสียด้วย
พบว่าเริ่มมีอาการปอดอักเสบ
แล้วก็เริ่มทานยาทันที
ตอนนี้ไม่มีไข้แล้วแต่ยังต้องให้ยา
และดูอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ
อีกสามสัปดาห์ก็จะได้เจอหน้าลูก
อันนี้ก็ผ่านไปเกือบสองสัปดาห์แล้ว

จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกทีนึงเนาะ